มีวงจรปิดจับภาพไว้ได้เลย
ขโมยรายนี้นะแม่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
ร้านอะไรรู้ไหมคุณร้าน ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวเออ

คนนี้นะฮะขี่รถจักรยานยนต์มาดูลาดลาว
ก่อนที่จะวนรถมาจอดที่หน้าบ้านที่มีกล้องวงจรปิด
ทีนี้ฮะจะปีนรั้วหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
บุฟเฟ่ท่ามกาเพื่อจะเข้ามาก่อเหตุลักษัพ
คุณผู้ชมฮะแต่พ่อเจ้าของบ้านเนี่ยมาเห็นซะก่อน
คนร้ายเนี่ยก็เลยนี่คุณดูไปตามจังหวะนี้นะครับ
นี่ฮะมาแล้วมาถึงหน้าบ้านตรงนี้แล้ว
แม่มาจอดเรียบเคียงและเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
นี่คุณ สักครู่เดียวเพราะว่าอะไร สักครู่หนึ่ง
มันไม่ถึงสักครู่ไงคุณแป๊บเดียวเนี่ยฮะ
จะปีนรั้วแล้วครับนี่ปีนรั้วหน้าบ้านมา
ปรากฏว่าพ่อเจ้าของบ้านมาเห็นซะก่อน
คนร้ายเนี่ยคว้าได้คว้าไปคว้าอะไรรู้ไหมคุณ
อะไรคะ คว้ากล้วยที่เอาวางขายไว้เนี่ย
ติดมือไปด้วย เอาไปหวีหนึ่ง
คนร้ายคงคิดว่าอุตส่าห์ตั้งใจมาขโมยแล้ว

อะไรได้ก็ต้องหยิบไปอะ เออเอาไปแล้วนะฮะ

เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นเช้าวานนี้นะฮะ
จุดเกิดเหตุเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเจอกับคุณเป้เจ้าของร้านฮะ
คุณเป้เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเช้า
พ่อก็จะมาที่ร้านก่อนมาจัดเตรียมของเปิดร้าน

ก็เห็นมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาวนอยู่หน้าร้านแล้ว

สักพักมาเห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์วนมาอีก

ปีนรั้วเข้ามาหวังขโมยทรัพย์สินภายในร้าน
แต่คนร้ายก็จะเอกับพ่อของเขาก่อนฮะ
พ่อก็ตะโกนเฮ้ยมาทำไมปีนทำไม
คนร้ายตกใจฮะแต่คนร้ายนี่คว้ากล้วยน้ำว้าไป

คว้าไปหนึ่งหวีแล้วก็รีบปีนออกไป
ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีทันทีนะครับ

จังหวะพ่อที่ ที่พ่อเห็นก็คือมาหยิบกล้วยนะครับ
แล้วกำลังจะมองเข้าไปในร้านนี่แหละ
แล้วพ่อที่นั่งอยู่ด้านในเนี่ยเขาเจอเขาก็เลยเฮ้ย

ใช่มันก็เป็นกล้วยเก่าแหละครับ สักพัก
นี่นะฮะคือหน้าร้านแล้วก็ตรงรั้วเนี่ย
ค่ะ เออมันจะมีเมื่อกี้ไง อะไรนะ

เป็นเพลิงที่วางกล้วยจำหน่ายเหมือนกันนะฮะ

หลังเกิดเหตุทางเจ้าของร้านนำกล้องวงจรปิด
โพสต์ลงในโซเชียลเพื่อเตือนภัยกับทุกคนนะครับ
รวมถึงเตือนภัยชาวบ้านไว้ด้วยให้ระวังอันตราย
โดยเฉพาะบ้านใครที่มีผู้สูงวัยอยู่ตามลำพังต้องมีคนดูแล
โจรเข้าบ้านอาจจะได้รับอันตรายมากกว่านี้นะครับ

สุดท้ายก็หนีไปได้แบบกล้วยอะไรแบบนี้

เขาต้องการจะบอกว่าขโมยเอาทุกอย่าง